คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของลุงชายจากจังหวัดสิงห์บุรีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
การตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยกุญแจแต่ละดอกนะครับจะมีเวลาให้ทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสก็จะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ครับ
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในครอบครัวอีกเช่นกันนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
เขาไปเจอเนื้องอกที่ปอดหลังจากผ่าตัดปอดเหลือข้างเดียวป้าทำอะไรก็ไม่ได้มันเหนื่อยตอน
แกลำบากมากแกอาบน้ำให้เช็ดตัวให้แล้วก็ประคองอุ้มเข้าบ้านจ้ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือฐานของเสาต้นนี้มีตัวเลขใดเขียนอยู่
เรือนเลือกตอบตัวเลือกที่สอง ห้าหกเจ็ดซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ทุกข้อมีผลต่อเงินหนึ่งล้านบาทเพราะฉะนั้นต้อง

ถูกเท่านั้น ถูกครับ
ที่ฐานของเสาต้นนี้ก็มีเลขห้าหกเจ็ด
เอาละครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของลุงชายจากจังหวัดสิงห์บุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
เอาละครับหนึ่งข้อผ่านไปเพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลย
กายแข็งแรง ขอให้พ่อได้กลับมาอยู่กับหนู

จะได้ไม่ต้องเป็นภาระกับปู่กับย่าค่ะ

ประโยคใดใช้สละไอไม้ม้วนและสละไอไม้มาลัยได้ถูกต้องทุกคำ

สะพ้ายหัวใจวายค่ะ

หนึ่งหมื่นบาทแล้วเราไปรุ้นเงินแสนและเงินล้านนะครับ ถูกเปล่า
ใช้ได้ถูกต้องทุกคำมีอยู่ตัวเลือกเดียว

ผู้ใหญ่ใช้กันไกลตัดผ้า
นั่นคือใช้สละไอไม้ม้วน
และสละไอไม้มาลัยได้ถูกหมดนะครับ
ส่วนตัวเลือกที่เหลือนั้นผิดนะครับ

เพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อนะครับแต่

แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนนะครับ

ก็เชียร์กันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หวังว่าจะมีข่าวดีกลับบ้านในวันนี้ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องข้าวแกงครับ ถึงแม้จะเหนื่อยยาก

ลุงก็ไม่เคยท้อเพราะลุงมีหน้าที่

ฝันว่ามีเงินสักก้อนหนึ่งจะไปรับปลาเข็ม
จากสิงห์บุรีไปขายวิ่งขายตามบ้านเรานี่แหละครับ

ดูแลหลานไว้เป็นทุนการศึกษาของเขา

ตักข้าวและแกงสองอย่างจำนวนเจ็ดชุด

ชายทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ ได้ ได้ ได้ ได้ ได้
เอาเลย

ลุงใช้เวลากับป้าไปอะสองนาทีห้าสิบเก้าวินาที
แล้วแบบเฉียดมากครับเฉียดมาก

ลุงอะมัดเร็วแต่ป้าป้าเรือนอะ
มีคนด้วยใช่ มีโถแม่คุณกลัวลูกค้าจะได้ไม่ทั่วถึง มีคนด้วย
มีใจดีกลัวคนด้วยกุ้งอยู่ไหนวะกุ้งกุ้งกุ้ง
เอาละครับครอบครัวของลุงชัยจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสอง
เหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้าย
ถ้าข้อสุดท้ายนี้นะครับ

นั่นหมายความว่าครอบครัวของลุงชายได้เงินหนึ่งแสนบาทกลับบ้าน
แล้วยังได้กุญแจเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอกด้วยกัน
เอาใจช่วยเชียร์และลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมครับ
หลายอย่างก็เป็นห่วงแต่ด้วยหน้าที่ที่เราต้องทำนับวันรอสิ้นเดือนถึงได้กลับบ้าน

มาหาลูกมาหาแม่มาหาพ่อ

ถูก

โอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร

มีอายุถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองปี

เอาละครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของลุงชายจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก

กุญแจต่อชีวิตนี้อย่างที่บอกนะครับว่า มีโบนัสอยู่หลังตู้
เพราะฉะนั้นสมาชิกในบ้านมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิต

เลือกกุญแจแล้วนึกไว้นะครับว่าอยากจะขายตู้ไหน
คิดไว้ก่อนนะครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ขอให้โชคดีกับเวลาสี่สิบวินาที

คุณชายนี่มีวิชาสะดอกกรอนใช่ไหม

แม่นแม่น เอาละฮะสองตู้นะครับ

ห้าพันบาท

หมื่นหนึ่งหมื่น
รวมกันสองตู้โบนัสนะครับว่าเป็นหนึ่งหมื่นบาท

มาดูตู้ที่เหลือกันครับตู้ที่สาม

หนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่เอง

อีกหนึ่งตู้ที่เหลือนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะได้เห็นไปพร้อมกันนะครับ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม ดอกที่สอง
กันก่อนนะครับว่าวันนี้ครอบครัวของลุงชายจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตพร้อมโบนัสกุญแจต่อชีวิตรวมเป็นทั้งสิ้น
สองหมื่นบาท ลุงไฟ สองหมื่นบาทเนี้ยลุงคิดว่าเฮ้ยมันจะไปต่อชีวิตต่อลมหายใจครอบครัวเราตรงส่วนไหนก่อนได้บ้างครับ
ก็คิดว่าจะเก็บไว้เป็นค่ารักษาของหลานกับเมียครับและที่เหลือก็จะไปลงทุนขายปลาเค็มอีกสักครั้งหนึ่ง
ทุนน่าจะไม่เกินสักสองพันครับเริ่มต้นจากซื้อปลามาแล้วก็มาทำมาขายเนี่ยมันน่าจะต่อยอดไปได้ครับ
แล้วทำมาหมุนเวียนกันไปไงแค่ว่าเก่าไปใหม่มาเก่าไปใหม่มาเงี้ยเค็มไปแล้วก็จืดมาทำต่ออะไรเงี้ยครับก็จะไปได้ทุกวัน
ผมว่าหลายครอบครัวที่ได้ดูเรื่องราวแล้วเขาได้ข้อคิดจากครอบครัวลุงและโดยเฉพาะกำลังใจว่าผู้ชายอย่างลุงคือล้มไม่ได้ ต้องเดินต่อ
แล้วลุงก็พร้อมที่จะดึงมือของคนในครอบครัวจูงไปพร้อมๆกัน นะครับคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับผมว่าฐานะเงินทองไม่ได้กำหนดขนาดของความสุขไม่ใช่ว่ามีเงินมากจะมีสุขมากมีเงินน้อยจะมีสุขน้อยเพราะเราต่างหากที่เป็นคนกำหนดความสุขให้มันใหญ่กว่าความทุกข์ที่มีได้ถ้าเรายังมีคนที่เรารักแบบครอบครัวของลุงชาย
และผมก็เชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันทานน้ำใจมาให้กับครอบครัวของลุงชายได้ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ครับ ลุงชาย ดูแลสุขภาพน้องต่ายด้วยนะ หนูก็ต้องดูแลร่างกายนะ บางครั้งถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆอะบางทีทำงานหามรุ่งหามค่ำก็ไม่ไหว เดี๋ยวมันจะครับ ครับครับผม ครับ มีผลระยะยาว ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับและขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีขอบพระคุณอย่างสูง ครับครับ ครับ ดีครับครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นนะครับพบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านไปต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัวนะครับเกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ชีวิตลุงก็ใกล้จะเจ็ดสิบแล้ว
แล้วอยากจะมีเงินพาหลานให้เรียนสูง

จะยอมเหนื่อยทุกอย่างค่ะ ผักสายบัวใส่ถุงถุงละยี่สิบท่อนจำนวนเจ็ดถุงภายในเวลาสามนาทีครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หมื่นหนึ่งหมื่นหมื่น